เขามาโพสต์เป็นคลิปของลอตเตอรี่เนี่ย

แล้วก็ลั่นวาจาบอกว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่แน่นอน
ไม่พูดมากเจ็บคอไปดูคลิปกันเลยค่ะครับ
ทุกคนจ๋าพรุ่งนี้รวยจ้ะพรุ่งนี้รวย

ให้ดูนะคะว่าเสี่ยงโชค
โอ้โห ยาวมากเราไม่ได้มาเปิดแผงขายลอตเตอรี่นะ
แต่วันนี้ที่เห็นทั้งหมดนี่นะคะ
กองพนนสวนสักแบบนี้
ก็คือมีหุ้นค่ะ

พี่นางสิริพรของเรานี่เองนะคะ
ก็เห็นน้องไปกองสลาก
บอกว่าน้องมาโอเค น้องซื้ออะไร

อ้าว มาลุ้นกัน

สิริพรกับอาภาพร

รางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่หรือเปล่านะจ๊ะ
พรุ่งนี้รวยนะคะทุกคน
นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ

สองคนก็คนละสองหมื่น

แต่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมานะ

เยอะมากนะคะใช่แล้วดูเสียงหัวเราะทิ้งท้ายเมื่อสักครู่สิ

ร้อยฉบับที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ
พี่ฮายเขารวมหุ้นนะคะ
กับคุณนางสิริพรอำไพพงศ์

ก็มาลุ้นกันว่าโชคงวดนี้จะได้โชคหรือเปล่า

จับมือไปกันต่อแต่ถ้าไม่ได้โชคเนี่ยแยกย้าย

เลขที่พ่อค้าแม่ค้าเขาพูดออกมาเนี่ย